สวัสดีครับ

มาถึงวินาทีและโอกาสสำคัญ

กับการตอบคำถามเพียงสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน

มาถึงช่วงเฉลยกันแล้วนะครับ
แม่วิจ๋าทุกคนพร้อมไหมครับ

ผมจะเลือกเฉลย
คำตอบจากเรื่อง
อำเภอบางปลาม้าก่อนครับ
และคำถามในเรื่องนี้นะครับมีอยู่ว่า
วัดใด ที่อยู่ในอำเภอบางปลาม้า

ซึ่งคุณแม่วิเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สองนั่นก็คือ

ถูกคำ

ทองเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
ตอนนี้แม่ตอบถูกหนึ่งข้อได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพันบาท
มาลุ้นกันต่อเลยไหม ลุ้นต่อเลยไหม
เอาละผมจะเลือกเฉลย คำตอบจากเรื่อง

แล้วคำถามสำหรับเรื่องธนบัตรนี้นะครับมีคำถามอยู่ว่า
ภาพที่เห็นเป็นด้านหลังของธนบัตรมูลค่าเท่าไหร่

ซึ่งคุณพ่อโลมเลือกตอบตัวเลือก
ที่สาม ห้าร้อยบาท
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกไหมแบงค์ลุ้นถูกไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวเออไปเออ พ่อมองนั่นมองพ่อเลยนะพัด

ตอนนี้ครอบครัวของแม่วิทำไปได้สองข้อนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตถึงหนึ่งหมื่นบาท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
แต่เรามาลุ้นกันต่อดีกว่าครับ
ผมจะเลือกเฉลยคำตอบจากเรื่อง โรงเรียนวัดทรงกระเทียม
ซึ่งคำถามในข้อนี้มีอยู่ว่า ข้อใดคือพระประจำโรงเรียนวัด ทรงกระเทียมนะครับก็ เลยพูด

ซึ่งน้องฟ้า เลือกตอบ ตัวเลือกที่สี่คือ

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

ผิดนะครับ
สวน ไม่ใช่อีเด็กเวตรงเนี้ย ตอบผิด ต้องไปตอบในวัด
ผิดนะลูกไม่ใช่นะครับ

คือคำตอบตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือ

พระทศพลยานมหาหมุณีศรีอุบลแย้ม

ข้อมูลนี้นะฮะเราเช็คไปทางโรงเรียนแล้วนะครับ

พระประจำโรงเรียนวัดทรงกระเทียม

อย่าเพิ่งถอดใจไม่เป็นไรลูก

ถึงเราจะพลาดเงินล้านไปในตอนนี้
ยังมีให้ลุ้นเงินแสนต่อลูก

ข้อหนึ่งแสนบาทยังได้ลุ้นกันต่อนะครับ

ซึ่งเป็นข้อของคุณยายจะตอบถูกหรือไม่

รับหนึ่งแสนบาทกลับบ้านเลยนะครับ

คำถามที่ยายเลือกในเรื่องนี้

มะนาวในถุงนี้มีร้อยลูก
หนักกี่กิโลกรัม

และคุณยายสำรานนะครับ

หนึ่งร้อยลูกอยู่ในนี้นะครับ

ได้เงินทุนไปต่อชีวิตถึงหนึ่งแสนบาทหรือไม่ในข้อนี้นะครับ

แล้วนะครับ

ลงเร็ว ไม่ โอ้สิบโอ้

ไม่ถูกนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือ สี่จุดหนึ่ง นะครับ
นั่นคือตัวเลือกที่สองนะฮะ

เพราะถือว่าทำกันดีที่สุดแล้วนะครับในวันนี้นะฮะ
ครอบครัวของแม่วิจากสุพรรณบุรี
ตอบคำถามถูกสองข้อด้วยกันได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงถึง หนึ่งหมื่น บาท
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณครอบครัวของแม่วิจากสุพรรณบุรี
ขอบคุณคุณยายขอบคุณพ่อโรมนะจ๊ะขอบคุณน้องฟ้านะลูกนะ
ขอบคุณน้องแบงค์นะลูกนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าครอบครัวของท่านมีวิกฤตแล้วหาทางออกไม่ได้เนี่ยนะครับ
สมัครมาทางเฟซบุ๊คของทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
เล่าเรื่องราวชีวิตของท่านแล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะติดต่อกลับไปนะครับ
พอมีโอกาสแล้วอย่าปล่อยให้เสียโอกาสนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อได้ใหม่ที่จะต่อชีวิตของคุณได้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทุ่ม สิบห้า นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้ลาไปก่อนครับเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
หนึ่งหมื่นบาทจะเอาไปดูแลน้องเจ๊กและทุกคนในครอบครัวค่ะ
ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ
เงินตรงนี้ก็ต่อชีวิตเจ๊กและครอบครัวไปได้ค่ะ